แม่ค้าขายหมูที่จังหวัดนครปฐมนะคะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ขายหมูในตลาดมายี่สิบปีหมูหายไปจากเขียงมาตลอดเลยนะคะ
จนสุดท้ายต้องควักเงินซื้อกล้องวงจรปิดมาติดค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
ชัดเจนเป็นผู้ชายสองคน เข้าไปขโมยหมูภายในแผงค้าของร้านเจรีขายหมูค่ะ
ภายในตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เขตเทศบาลนครนครปฐม
ก็เห็นภาพชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้นางวารีแสงประเสริฐอายุ ห้าสิบสาม ปี
เจ้าของร้านขายหมูร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว
เปิดร้านมายี่สิบปีหมูหายตลอด
คนร้ายเข้าไปขโมยตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทนไม่ไหวตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด
ติดไว้ที่ร้านติดไว้ที่ทางเข้าตลาด
จับภาพคนร้ายเอาไว้ได้อย่างที่เห็นน่ะนะคะ
ว่าเป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดข้างร้าน

ก็ไปยกหมูขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
นางวารีเล่าให้ฟังต่อว่าเนื้อหมูที่ร้านหายบ่อยจริง
ไม่ใช่แค่เนื้อหมูที่แขวนโชว์เท่านั้นนะคะ
ยังมีหมูเนื้อแดงขาหมูเครื่องในหมู
ที่เก็บไว้ในถังขนาดใหญ่ก็หายตลอด
เมื่อก่อนไม่ล็อกกุญแจคนร้ายมาขโมย
ช่วงหลังใช้โซ่มาคล้องก็ยังถูกตัดโซ่ค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ก็เลยเรียกช่างให้ไปติดกล้องวงจรปิด

นำภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกนะคะ